เดี๋ยวคืนนี้ดิฉันกำลังจะไปดูมีปูปายาไป

เพราะว่านางได้ไปเซ็นสัญญากับ
เอเจนซี่ชื่อดังในอเมริกา
นะคะที่เป็นคนดูแล

มกราคมนี้เองนะ ไปเซ็นเป็นนางแบบ

เล่นอยู่จะไม่เล่นแล้วนะละครไทยวะกระจอก ยังรับอยู่หลายเรื่องอยู่ค่ะยังมีอยู่หลาย

และงานนี้ก็ได้ช่างแต่งหน้า
คู่ใจของจีจี้ฮาดิต

ที่มันเป็นอยู่ในตระกูลของแคนิเชียนไงเรา

ได้ไงอีกแล้วไง

ประจำตระกูลของคาเนเชียนนี่แหละค่ะ

แต่ก็มีหลายคนบอกว่านางดูแบบว่าดอบไปนะ
นะก็บอกนี่เนี่ยช่างเนี่ย
ช่างหน้าช่างผมเนี่ยดูดอบไปนะ
เป็นชุดกระโจมอกสีขาวสวยดี ชุดนางสวยเนอะนางรวย

ชุดของรู้สึกว่าจะเป็นของ
อาชิ เป็นของจริงอะ คืออะไรอาชีสตูดิโอ

เป็นคนจีนที่เกิดในเมือง เดี๋ยวนี้ดีไซเนอร์เมืองจีนเขาเริ่มดัง
แต่มันเกิดในเมืองฝรั่งเกิดในเมืองฝรั่ง